เมื่อมีการยุบสภาหรือสภาอยู่ครบวาระ
คณะรัฐมนตรีก็จะต้องพ้นตำแหน่งด้วย
แต่ยังต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่

ซึ่งกฎหมายกำหนดให้คณะรัฐมนตรี
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้เท่าที่จำเป็น
จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้ารับหน้าที่แทน
ภายใต้เงื่อนไข สี่ ประการคือ

หรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพัน

ไม่แต่งตั้งโยกย้ายให้ออกจากข้าราชการหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐ
รัฐวิสาหกิจ หรือกิจการที่รัฐเนี่ยถือหุ้นใหญ่นะครับ
แต่ว่าจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการเลือกตั้งซะก่อน
สาม ไม่อนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่าย

เว้นแต่ว่าจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการเลือกตั้งซะก่อน
สี่ ไม่ใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐ

และไม่ฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่คณะกรรมการเลือกตั้ง

ติดตามสาระความรู้เรื่องเลือกตั้งได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้